คือเราเราเห็นจังหวะอะไรยังไงด้วยกันนะครับ คือขี่ตามกันมาคือเขา
ขี่นำพอดีมาก่อนเขา
เขาขี่ตามไอ้หนูขี่ตามเขา ขี่นำหน้า
ค่ะเขาขี่นำหน้าพอดีหนูขี่จังหวะขี่กลับบ้าน
อ๋อแล้วไปเจอเขาตรงไหน
ติดไฟแดง พอดีติดไฟแดงนี้เขาเหมือนตะโกน
แบบพูดอะไรหนูก็ไม่รู้นะว่าหนูใส่หมวกเต็มใบอะจ้ะ ค่ะ รูปร่างตอนที่หนูขี่ตาม เห็นรูปร่างรูปลักษณ์
หนูมองอยู่ว่าหนูมองรถคันนั้นคือตั้งใจมองอยู่แล้ว
แต่หนูไม่รู้ว่าเป็นที่เขายิงอะไรนะ
หนูมารู้อีกทีตอนถึงบ้านหนูที่พ่อเหมือนที่หนูเห็นเลย
เพราะว่าหนูมองอยู่แล้วคือที่หนูมองเพราะว่ามันโวยวายไง
เพราะว่าหนูคือหนูสงสัยโวยวายอะไรหนูหนูจำไม่ได้
อะไรนะคะ จำได้ไหมครับว่ารูปลักษณะคำพูด keyword อะไรเป็นประโยคเป็นประโยค Keyword
หนูไม่รู้ว่าเป็นแบบเขาว่าใคร
แต่นี่หนูก็มองรถหนูแล้วว่ามีมอไซค์คนเดียว
แล้วนอกนั้นก็คือรถใหญ่ที่ติดไฟแดงอะค่ะ

เขาเพราะว่าหนูมองเขาตอนนั้นอะ ยังเป็นชุดที่เหมือนในคลิปไหมครับที่เห็น เหมือนเหมือนนะ ที่หนูสงสัยอะ
แต่ที่หนูรู้สงสัยคือหนูมองชุดกับรถ
หนูไม่ได้มองหัวตอนนั้นที่ว่าขี่ตามอะนะ แล้วเห็นเขามุ่งหน้าไปทางไหนต่อครับ ไป
โรงพยาบาลอนันต์ ไปเขียว
ไปทางโรงพยาบาลนั้นแต่หนูไม่รู้ว่าเขาจะเลี้ยวเข้าวัดดงสว่าง
ถ้าออกจากหน้าวัดโดนหัวช้างหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า

ระยะทางที่เราตามหลังเขาอะจนถึงจุดที่เราแยกกับเขาไกล

เยื้องๆกันนะพี่ถ้าติดไอเนี้ย

แต่หนูเจอเขาตอนประมาณสามทุ่มสิบเจ็ดที่หนูโทรหา
หนูก็โทรหาพ่อเลยแบบกดโทรใน ข้างล่าง
แต่หนูก็ไม่ได้เอายกขึ้นมานะมือถือเพราะหนูกลัว

ชัดเลยอะครับเขาเป็นยังไง ลักษณะ
นั้นเลยพี่ไม่อ้วนนะ ไม่อ้วน
นั่นน่ะมันเป็นชุดสีดำอะพี่หนู
มันพางหุ่นแล้วไงเสื้อดำอะ ไม่เห็นผิวพรรณใช่ไหมครับ ไม่เห็น

ถ้าใช่อะนะ คือหนูไม่เห็นตอนนั้นอะเพราะว่ามันขับรถคือตอน
หนูไม่เห็นแต่คือถ้าใช่ไงหนูก็กลัวให้เวลา นั่นแหละ

คือเราไม่รู้แล้วหนูก็ไม่ได้เจตนานะทุกวันนี้
เขาจะเขียวก่อนหนู ฝั่งเนี้ยเขาจะเขียวก่อนหนู
เหมือนเขาจะรีบไปคือเขาต้องการที่จะเลี้ยวไปทาง
ละมั้งพี่เพราะว่าเขานั่นแหละมันจะเขียวก่อนไง
มีรถคันอื่นต่อจากเขาไหมคะ
ไม่มีไม่มีรถเขาต่อรถเก่งหรือปี้อัพอะไรพี่
มันมีสองคันรถมอไซค์กับรถรถอื่นรถใหญ่

แต่รถฝั่งหนูไม่มีมอไซค์มีหนูคันเดียวแล้วนอกนั้นรถใหญ่
เยอะเยอะ ถ้าพูดกว้างๆนี่ทางที่เขาไปมันมุ่งหน้าไปอำเภอตำบลอะไรอะครับ อันนั้น
อำเภอเมือง ทางไปแยกโรงพยาบาลนั้นนะคะ
มันติดแค่โรงพยาบาลอันนั้นถ้ามันตันแค่โรงพยาบาลอันนั้นนะคะพี่
แต่มันก็ถ้ามันจะเข้าวัด ดงสวองมันทะลุได้นะถึงโนนหัวช้างอะไรอย่างเงี้ย
ออกมาเต้นเสาธงเสาธงได้ มันทะลุได้ว่างั้น
เป็นซอยหมู่บ้านไงบ้านโนนหัวช้างอะวัดโนนหัวช้างอะไรเงี้ยดงสว
ลักษณะเสียงที่เราได้ยินนะครับเสียงเขา

นั่นแหละแต่รู้ว่าโวยอะ หนูไม่รู้
ใช่เหมือนไม่เหมือนด่าเราหรือเปล่าหนูก็ไม่รู้ไง

เยื้องฝั่ง มันเป็นสี่แยกอะพี่มันคนละฝั่งอะ
มันเยื้องซ้าย ยังไง
แยกอันนั้นอะเยื้องอย่างนั้นเลยอะพี่ไอ้แยกเอราวันอะตรงข้าง
อันนี้มันก็เยื้องปกติเครื่องหมายบวกอะพี่

ห้างที่ว่ามีเรื่องอะ จุดตรงนั้นห่างห่างจากห้างเยอะไหมคะระยะทาง เยอะค่ะ
พี่ออกจากห้างกี่โมงคะ หนู สามทุ่ม
สามทุ่ม
สามไม่รู้มาสามทุ่มสิบมั้งไม่รู้ว่า
เพราะว่าหนูเลิกงานสามทุ่มแล้ว แต่หนูมาโทรหนูขี่ตามหลังค่ะ
คือหนูมาขี่ตามหลังหนูมาเห็นตรงก่อนจะถึงแยกไฟแดง
คือหนูมารู้ตอนนั้นคือที่ว่าสงสัยเห็นตรงแยกโรงพยาบาลนั้น
แต่ที่อื่นหนูไม่รู้ว่าเขามาจากทางไหนนะ
พอดีว่าเจอตรงแยกไงตรงจอดรถอะไรอย่างเงี้ย
ขี่ตามกำลังจะจอดกัน แล้วมันก็เลี้ยวซ้ายไปจอดอีกฝั่งหนึ่ง
จุดที่เราเห็นชัดเจนที่ว่าคลับคล้ายคลับคลาหรือว่าน่าจะใช่เนี่ยคืออะไรครับ
หนูว่าใช่อะ แต่หนูก็ไม่รู้ว่าพี่
จำรถจำรถด้วยเครื่องแต่ง กายครับ รถ กับเครื่องแต่งกาย
แล้วไม่มีทะเบียนด้วย
แดงเลยรถนั้นหนูเห็นจำสีได้
แต่ไอ้แววตาหนูไม่เห็นมันมืดอะ
รู้ว่าเสื้อดำด้วยถ้าสีขาวมันก็จะมองเห็น
เพราะร้านนี้มันเสื้อดำมันพังไปหมดอะ
หนูไม่ได้สังเกตอะพี่

ตอนที่ละสายตากันเนี่ยอยู่ช่วงไหนครับ

ฝั่ง เขาแยกหนองแขมหนูฝั่งทางจะไปเสาธง
คือหนูละสายตาเขาตั้งแต่เขาโวยวายหนูก็ละ
อะไรนะคะ ไอ้เสาธงนี่คือชื่อตำบลอำเภอ

เสาธงปืนใหญ่อะค่ะ อ่าใช่

คือหนูแยกกับเขาตรงแยกอันนั้นตรงไฟแดง
เขาตรงไปโรงพยาบาลอนันต์ไง